ส่วนเรื่องนี้ค่ะผู้ชายคนนี้ก็จากบ้านมาไกลเขาเป็นคนอุบลนะแล้วก็มาทำงานที่กรุงเทพ
ทีนี้มาเกิดเหตุอะไรขึ้นคือเขานั่งอยู่ริมถนนค่ะ
ปรากฏว่าแก๊งวัยรุ่นก็มากันสามคันนะ
คือตัวเขาเนี่ยหน้าผากแตกหัวแตกแล้วมือซ้ายก็โดนฟัน
นะคะ เนี่ยหลังจากนั้นน้ำก็หนีกันไปเลย
ตัวเขาเองได้รับบาดเจ็บแต่เรื่องนี้มันผ่านมาเป็นอาทิตย์แล้ว

ทั้งที่ภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานแบบนี้
เห็นไหมว่าตอนแรกเขาอยู่ริมถนนเฉยคุณผู้ชม

แล้วกลุ่มวัยรุ่นมามากันหลายคันเลย

แล้วจังหวะนี้ค่ะที่เขาโดนทำร้าย
ตัวเพื่อนที่นั่งคล่อมมอเตอร์ไซค์อยู่หนีได้ทันนะคุณ

เขาก็เลยโดนรุมอยู่คนเดียวทั้งหกคนมันมารุมเขาใหญ่เลยนะคะ
คือโดนฟันที่มือซ้ายเป็นแผลชะกันเย็บไปสิบสามเข็ม
หน้าผากแตกเย็บสองเข็มหัวแตกเย็บสองเข็ม
นี่เกิดตั้งแต่สิบห้ามีนาแล้วนะ
ตัวคนเจ็บเองเขาก็ไปแจ้งความที่สอนอบางรักษ์
แล้วตั้งแต่วันที่สิบห้าจนวันนี้วันที่ยี่สิบสี่แล้วอะค่ะ
ทำไมคนก่อเหตุยังลอยนวลอยู่
แล้วดูสิเขามีการเอาคลิปมาโพสต์
แล้วก็ตัดเพาะบอกว่าจากบ้านมานะทำงานไกลแต่มาโดนทำร้าย
คือถ้าเกิดว่าเมาเหล้าแล้วก็ไปหาเรื่องทะเลาะกับคนอื่นในตัวเขาจะลาออกเองเลย
เราไปเจอกับคนเจ็บนะคะขอเรียกอย่างนี้ละกันคุณโน้ต
คุณโน๊ตเล่าให้ฟังว่าคือผมเนี่ยมาเล่นกับเพื่อนนะ
นั่งเล่นกับเพื่อนที่หน้าบริษัทขนส่งสักสิบห้านาที
ผมก็นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วเพื่อนนั่งคล่อมมอเตอร์ไซค์อยู่
จู่ฝั่งนั้นเขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วมาจอดตรงหน้า แจกของลับแจกกล้วยค่ะ ครับ
ปรีเข้ามาทำร้ายตัวในโน้ตเลย
เพื่อนของโน้ตเนี่ยวิ่งหนีทันตัวโน้ตมองไม่เห็นไงว่าพวกนั้นกำลังมา
เลยโดนรุมโดนมีดฟัน
ทีแรกมันเงื้อแล้วเงื้อจะฟันหัว
โน้ตเนี่ยเอามือมากันไว้ก็เลยโดนฟันมือซ้ายแบบนี้ค่ะ
จังหวะเงื้อเนี่ย ใช่คิดดูสิเอ็นมือขาดเลยนะคุณ
รับนะว่าจำหน้าฝั่งผู้ก่อเหตุไม่ได้
เพราะว่าเขาใส่หมวกกันน็อกเต็มใบมากันหมด
เนี่ยเข้ามาทำงานในกรุงเทพได้สองเดือนเอง
แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าเขามาทำร้ายผมทำไม

นี่ขณะผมไม่ได้พูดอะไรเลยนะ ผ่านมาเป็นอาทิตย์แล้วอยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายด้วยเอาลองฟังเขาหน่อยค่ะ ครับ
เขามาเขาก็ร้องด่าเลยครับแล้วเขาก็ ร้องด่า
เพื่อนผมมันหันไปเห็นก่อน มันก็เลยวิ่ง แล้วผมผมมองไม่เห็นเพราะรถรถมอไซค์ผมบังอยู่
มันก็เข้ามาฟันผมเลยครับ
ไม่มีเลยครับเพราะผมทำงานเลิกงานสี่ทุ่มผมก็กลับห้อง
กลับห้องกลับห้องเข้างานเก้าโมงเลิกงานผมก็กลับห้องไม่ได้ไปไหนเลยครับ
ถ้าเกิดเขาคิดว่าจะตีเราแล้วเขาต้องมันต้องมีการขี่ดูก่อนว่าใช่ตัวนี้ไหมที่จะตีแต่อันนี้ไม่เลยครับไม่เห็นขับผ่าน
กังวลไหมว่าคดีจะไม่คืบหน้า
งวลครับ เพราะผมก็ไม่มีค่ารักษาพยาบาลเพราะผมมาจากอุบล ผมเพิ่งเพิ่งขึ้นมาทำงานได้ไม่กี่เดือน
นะครับ อ่า กังวลเรื่องความปลอดภัยด้วยไหม

ก็อยากจับให้ได้แล้วนะตอนนี้เนาะ
ครับอยากให้เขามารับผิดชอบสิ่งที่เขาทำครับ

กังวลหนึ่งเรื่องความปลอดภัยไม่รู้ว่ามันจะวนกลับมามาทำร้ายผมอีกหรือเปล่าแล้วเขาเอามือให้ดูเนี่ย
นี่แผลที่หัวค่ะที่ต้องเย็บสองเข็มเนี่ยนะ
กังวลสองคือเนี่ยค่ารักษาพยาบาลผมไม่มีตังค์จะจ่ายหรอกเพราะว่าอะไรทุกวันนี้ผมโดนไล่ออกจากงาน
เนี่ยจะเอาเงินที่ไหนมารักษาตัว เรื่องนี้ต้องถามค่ะ ครับ
เมื่อกี้ดิฉันบอกว่ามันเป็นพื้นที่สอนอบังรักษ์ใช่ไหม ถามผู้กำกับเลยค่ะ ใช่ฮะ
ผู้กำกับพันตำรวจเอกวัชรวีค่ะ ท่านคะ ท่านทราบเรื่องนี้ไหมคะ
ผู้กำกับบอกว่าอ๋อรู้ทราบเรื่องนี้แล้วตอนนี้ตำรวจเองไม่ได้นิ่งนอนใจ
ประโยคแบบนี้มาอีกแล้วคุณผู้ชมคือกำลังให้ชุดสืบเนี่ยไล่กล้องวงจรปิดอยู่
ตรวจสอบป้ายทะเบียนแล้วก็จะได้ตามตัวมาดำเนินคดี
จริงไม่น่ายากนะทั้งสามคันติดป้ายทะเบียนไว้ท้ายเห็นชัดเจนนะฮะ

แต่ต้องไปดูนะกล้องตัวไหนจับเลขทะเบียนได้ชัดกว่านี้นะฮะ
แต่เอาจริงนะคุณในกรุงเทพกล้องตำรวจจับภาพได้ถึงทะเบียนนะ

แต่กล้องตำรวจมันจะอยู่แค่อาทิตย์หนึ่งเอง
แล้วเนี่ยเกิดเหตุตั้งแต่สิบห้าจนวันนี้มันวันที่ยี่สิบสี่แล้ว

แล้วจะเป็นเหตุฟันกันผิดคนหรือเปล่าก็ไม่รู้เนอะนะครับ